คุณผู้ชมคะแต่ละจังหวัดก็จะมีมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า แตกต่างกันออกไปนะคะ
จังหวัดถึงขั้นล็อกดาวน์ปิดเส้นทางบางเส้นทางมีการตั้งด่านตรวจด่านสกัดนะคะ
มีเหตุการณ์นี้เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นแล้วแล้วเราตามความคืบหน้าให้
เดี๋ยวย้อนกลับไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อย
เป็นเหตุการณ์ที่จ่าสิบเอกพิรศักดิ์จำปาทหารสังกัดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่
กองพลทหารราบที่ห้าค่ายเทพสตรีศรีสุนทรอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
เขาจะเดินทางจากอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชไปจังหวัดตรัง
แต่ก็ไปเจอด่านตรวจด่านสกัดด่านตรงนี้เขาบอกว่าห้ามผ่านเส้นทางนี้ต้องไปผ่านอีกเส้นหนึ่งซึ่งเป็นเส้นที่เขามีการตรวจโควิด สิบเก้า
แต่จ่าทหารคนนี้ก็บอกว่าก็มีเอกสารของทางราชการแต่ว่าทางผู้ว่าทางเจ้าหน้าที่ตรงนั้นก็บอกว่าผ่านไม่ได้
ก็เลยมีการโต้เถียงกันอันนี้คือคลิปต้นเรื่องเดี๋ยวลองไปดูกันก่อนค่ะ
คือก็เลยโตเถียงอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ

เพราะว่าทางจังหวัดตรังเขาบอกว่าทุกคันรถทุกคันที่จะเข้าจังหวัดตรัง
ต้องไปใช้เส้นทางผ่านจุดคัดกรองโควิดสิบเก้า
เส้นตรงนี้เข้าออกไม่ได้
แต่จ่าสิบเอกพีรศักดิ์ก็ยื่นเอกสารให้ตรวจสอบบอกว่าโหถ้าไปเส้นนั้นมันอ้อม
ตรงนี้มันใกล้ขอผ่านหน่อย
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผ่านแล้วก็มีภาพการโต้เถียงออกมาแบบนี้

พันเอกอภินันแจ่มแจ้งเสนาธิการกองพลฐานราบที่ห้า
ค่ายเทพสตรีศรีสุนทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีคำสั่งลงโทษจ่าสิบเอกพีรศักดิ์นะคะ
คือมีคำสั่งจำคุกหรือจำขังจ่าสิบเอกพิรศักดิ์สี่สิบห้าวัน
ที่เรือนจำมณฑนทหารบกที่ สี่สิบสาม
สั่งงดบำเน็ตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในครึ่งปีหลัง
แล้วก็ให้ส่งตัวไปฝึกทบทวนวินัยทหารที่ศูนย์ฝึกทำรงวินัยกองทัพภาคที่สี่
นอกจากนี้คำสั่งนี้เนี่ยสั่งย้ายพันตรีลิขิตชาดา
ผู้บังคับกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ห้า
ผู้บังคับบัญชาของจ่าสิบเอกพีรศักดิ์ด้วยนะคะ
ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่กองบัญชาการกองพลฐานราบที่ห้า
แต่ จ่าทหารนายนี้จ่าสิบเอกพิรศักดิ์เขาก็เลยทำจดหมายชี้แจงออกมา
หลังเกิดเหตุวันหนึ่งมีจดหมายออกมาแบบนี้ค่ะ
ฉบับนี้นะคะครับใจความสำคัญของจดหมายนี้ก็คือ
เขายืนยันว่าเขาจำเป็นต้องใช้เส้นทางนี้ก็เพราะว่าจะไปเยี่ยมแม่
แม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงสมองซีกซ้ายลีบเป็นโรคพากินสันเป็นโรคเบาหวานช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
วันนั้นแม่ปวดท้องหนักปวดท้องหนักมากก็ต้องรีบพาไปส่งโรงพยาบาล
ถ้าไปใช้เส้นทางหลักต้องใช้เวลานานก็เลยจำเป็นต้องใช้เส้นทางลัดที่มีการตั้งด่านตรวจแล้วก็ปิดเส้นทางอยู่
โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดตรังอยู่ที่จุดเกิดเหตุด้วยตัวเขาเองได้ขอผ่านทางแต่ไม่ได้รับอนุญาตด้วยความเป็นห่วงแม่
ก็เลยแสดงกิริยาไม่เหมาะสมต่อมาก็ยอมไปใช้เส้นทางหลักแล้วก็พาแม่ไปพบแพทย์เรียบร้อย
จ่าทหารระบุในจดหมายนะคะว่าคือตัวเขาเองยอมรับผิดและรับโทษแต่ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้มีเจตนาจะฝ่าฝืน
คนก็เลยมองเป็นสองมุมแล้วมุมหนึ่งก็ความเป็นห่วงแม่จะต้องรีบไป
แต่อีกมุมหนึ่งทางจังหวัดเขาก็ต้องรักษากฎระเบียบ
เอาเป็นว่าวันนี้ครับหลังจากที่เรื่องราวของจ่าทหารคนนี้ถูกเผยแพร่ออกมานะครับ
อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
โดยผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ห้านะครับ

ไปประสานกับเรือนจำมณฑนทหารบกที่ สี่สิบสาม
แล้วก็เบิกตัวจ่าสิบเอกพิรศักดิ์จำป่านะครับ
ที่ถูกจำขังอยู่ในเรือนจำออกมาจากเรือนจำ
หลังจากนั้นก็พาไปที่บ้านพัก
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของจ่าสิบเอกพิรศักดิ์

ซึ่งตรงเนี้ยนะครับก็จะเป็นรอยต่อคาบเกี่ยวกับอ่า

จังหวัดตรังกับอำเภอทุ่งสงศ์ของนครศรีธรรมราช
แล้วได้มาเจอแม่แล้ว นี่ฮะคุณแม่ ค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวดูนะครับวินาทีที่
จ่าสิบเอกพิรศักดิ์ได้กลับมาบ้าน
มาเจอกับคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ

คือทางแม่เองก็ยังไม่รู้หรอกว่า
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นกับทางลูกนะครับ
คือทางแพทย์พยาบาลก็มาตรวจร่างกาย

แล้วก็มีโรคประจำตัวของผู้สูงอายุนะฮะ

ก็จะลักษณะอยู่กับเตียงแบบนี้นะครับ

ก็ได้พูดคุยเจอกับครอบครัว

ภรรยาของจ่าสิบเอกพีรศักดิ์

ไปยื่นเอกสารชี้แจงและอธิบายในวันเกิดเหตุเนี่ย

ตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องก็ไม่ได้มาเยี่ยมแม่อีกเลย

เป็นคนที่รักแล้วก็ห่วงแม่มาก
ปกติจะเดินทางไปกลับบ้านทุกวัน

สามีจะลากับผู้บังคับบัญชา

อยากให้ต้นสังกัดพิจารณาความผิดของสามีใหม่
เพราะไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ผิดมากขนาดนี้
ต้องถูกสั่งขังสี่สิบห้าวัน
แล้วก็ตัดเบี้ยเลี้ยงตลอดเลยนะฮะ

บำเน็ตบำนานก็เป็นขวัญกำลังใจของทหาร

มาลดแบบนี้ไม่เป็นผลดี

ทั้งทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของพบร้อยเลยนะฮะ
พี่สาวของจ่าพีรศักดิ์นะครับ
ก็บอกว่าอยากรู้ว่าน้องผิดอะไรเหมือนกัน
แค่ดูเอกสารที่เขาให้มาแล้วถามเหตุผล
ว่าเขามีเหตุผลอะไรที่เขาต้องใช้เส้นทางนี้

ตายแล้วเจ้าเมืองบ้านฉันเป็นแบบนี้เหรอเราก็สงสารทั้งสองฝ่ายนะแต่คุณคุณไม่สมควรที่แบบจากเรื่องเท่านี้ให้มัน
เป็นเรื่องใหญ่แค่คุณถามแค่นั้นเองแค่นั้นก็จบ จากที่เขาเคยมาแม่ก็จะถามหาไงเออเราก็ต้องบอกว่า ติดงานเนี่ยเหมือนถามแกแกจะรู้ว่าแค่ติดงาน

แต่เขาก็ไม่เคยโทษลูกน้องเลย

ไม่ใช่คนนี้ทำลูกน้องคนอื่นทำเขาเขาก็ต้องไปจุดนั้นอยู่ดีเขาบอกไม่อยากคิดมาก แต่พอผู้บังคับบัญชาทราบเรื่องวันนี้เขาก็เบิกตัวจาก
เรือนจำให้มาเยี่ยมแม่นะฮะ แต่ก็ต้องกลับไปที่เดิมนะครับโดยแม่ก็ยังไม่ได้ทราบนะครับว่าลูกชายเนี่ย ใช่ค่ะ
ก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะนะวันนี้ก็รู้แค่ว่าทางผู้บัญคับบัญชาเขาก็มาดูแลให้อะไรเท่านี้ ใช่ครับ แม่ก็ป่วยด้วยไง